คุณผู้ชมครับเรื่องของความมีน้ำใจ
เป็นเรื่องที่สำคัญบนท้องถนนอย่างยิ่งนะครับ
ก็เหตุการณ์เหตุการณ์ที่ผมจะให้ดูคลิปดูภาพนี้

ที่ติดไฟฉุกเฉินติดหวอไว้ด้วยนะฮะ

แล้วก็ถูกคนขับรถกระบะบังคับให้จอดเพื่อต่อว่า
จึงนำเรื่องมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล

แล้วคุณยังมาต่อว่าผมอีกนะครับ

มาให้ดูกันเรื่องของน้ำจิตน้ำใจบนท้องถนนนะครับ

เรียกอะเพราะว่าอะไร ต้องบีบแตรทำไมวะ หนูกลัว

ดีหน่อย โอเคขอโทษ ขับตามเลนปกติ

คือนี่เป็นเลนกลาง รถคันนี้ก็ขับตรงไปแล้วมีกล้องหน้ารถจะเห็นว่าอยู่ตรงเลนกลางเออ
แล้วรถตัวเองเนี่ยเบี่ยงหลบรถไฟฟ้าเขามาเข้าเลนกลาง
แล้วจะยังมาหาว่า ไอ้ตัวฉันเนี่ยที่ขับถูกเลนเนี่ยไปเบียดเธออีกเหรอ?
แจ้งให้ทราบเขาใช้คำว่าแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบแบบนี้ ถ้าเจอคนอารมณ์ร้อนด้วยกันนะ อาจจะเป็นเรื่องเลยนะฮะนี่คนขับเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ โอ้อาจจะเป็นเรื่อง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าธีรพันธ์มอสได้โพสต์คลิปนี้พร้อมระบุว่า
พี่สาวขับรถกำลังจะกลับบ้านพร้อมลูกสาวจากถนนรามคำแหงมุ่งหน้าไปมีนบุรี
แล้วก็มีเจ้ารถกระบะเจ้าปัญหาคันนี้ที่ติดหวอไว้บนหลังคาเนี่ยขับตามมาต้องการที่จะแทรกเลนที่พี่สาวก็ขับมาตามเลนปกติคือเลนกลาง
หลังจากรถกระบะแซงมาได้ก็ขับปิดหน้าให้พี่สาวมาจอดตามนะครับ
ก็เป็นอย่างที่คลิปเนี่ยแหละฮะลงมาต่อว่าพี่สาวหาว่าขับเบียดจนทำให้พี่สาวก็ต้องขอโทษขอโพยจำเขาเรียกจำใจขอโทษไป
ผู้โพสต์ไม่แน่ใจว่าคนขับรถกระบะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนเพราะว่ามีสัญญาณไฟฉุกเฉินบนหลังคารถของเขา
ด้านหลังก็ติดสติ๊กเกอร์ว่าเป็นรถปฏิบัติการพิเศษ ด้านข้างๆมีตราโล่อีกต่างหากคล้าย กับเครื่องหมายของตำรวจ พร้อมกับมองว่าไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายเบียด ค่ะ
แต่ไม่มีอุบัติเหตุก็โล่งใจไปควรมีน้ำใจให้กันนะฮะไม่ใช่บังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งจอดเพื่อที่จะลงมาต่อว่าในลักษณะแบบนี้
ทั้งที่ถ้าเท่าที่ดูก็จะรู้ว่าใครเป็นคนผิดคนถูก
ใครเบียดใคร ตามคลิปนะคะ ใช่ครับ